คือเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดมาจากการที่มีน้องคนนึงค่ะ
เป็นผู้หญิงนะเขาโพสต์ผ่านโซเชียลนะคะ
บอกว่าผู้ชายที่ใส่เสื้อบอลไปในสถานที่ต่าง
ต่างเนี่ยดูไร้รสนิยมและยังบอกอีกว่าผู้ชายควร
ใส่เสื้อเชิดเพราะจะทำให้ดูดีกว่าซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตที่ไม่เห็นด้วย
ออกมาแสดงความคิดเห็นกันมากมายรวมถึงเหล่าคนบันเทิงก็ร่วมโพสต์รูป
พร้อมกับติดแฮชแท็ก save เสื้อบอลกันเพียบเลยค่ะฝากพระเอกคนดังอย่างโป๊บธนวัฒน์นะคะ
ในฐานะที่รักกีฬาฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะว่า
เรื่องนี้เนี่ยนะมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลใครสะดวกใส่เสื้อบอลในชีวิตประจำวัน
ก็สามารถใส่ได้แค่ให้ถูกการละเทศะก็พอค่ะ
ผมก็เล่นฟุตบอลแต่ว่าไม่ได้ไปยึดติดกับว่าต้องใส่เสื้อหรือไม่ใส่เสื้อบอล
เสื้อมันก็คือเสื้อแหละมันก็แค่มันก็แค่คำสมมุติว่านี่คือเสื้อยืดนะ
เสื้อเชิดนะเราก็อย่าไปมองว่ามันเป็นเสื้ออะไรอย่างนี้
มันก็แค่สิ่งที่มาปิดกายเราไม่ให้มันโป๊ะใช่ป่ะ
มันจะใส่อะไรก็ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ใครใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราใส่แล้วถูกการะเทศะไหมอย่างนี้
ถ้าไปงานงานศพอะไรอย่างเงี้ยไปใส่แมนยูแดงเชียร์ไปใส่แมนยูแดงเชียร์
มันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมมันก็มันก็ต้องดูตามการะเทศะครับ
ถ้าคนนั้นหน้าตาดีสักอย่างก็ไม่ใส่อะไรก็หล่อใส่อะไรก็หล่อ

โป๊ปก็ออกตัวนะคะว่าไม่ค่อยได้พูดเรื่องส่วนตัวกับพระเอกรุ่นน้องสักเท่าไหร่
แต่ก็มองเป็นกลางว่าชีวิตเนี่ยก็มีรักมีเลิกเป็นเรื่องปกติค่ะ
ไม่ไม่ทราบเลยครับกับ
กับเพื่อนนักแสดงก็ไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่ครับ
ผมจะจะอยู่เงียบๆที่บ้านไปตีกอล์ฟแล้วก็ไปทำบุญกับแม่อะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ไม่ได้
ไม่ได้โลกสวยแล้วเนี่ยอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยไม่ได้โลกสวย
ก็เห็นใจนะก็บางทีแบบน้องก็อาจจะแบบ ไม่รู้จริงไม่จริงอะไรอย่างนี้เนอะ
เขาออกมาตอบหรือยังผมก็ยังไม่รู้อาจจะไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหม
ก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคบใครแล้วก็เลิกอะนะมันก็เป็นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนอะ
บางคนแต่งงานกันตั้งนานยังเลิกกันเลยใช่ป่ะ
มันก็มีทุกแบบแหละมันว่าใครไม่ได้หรอก
เฮ้ยเป็นพระเอกที่ตอบคำถามดีมาก

คือถ้าเลิกกันแล้วชีวิตไม่มุกออนต่อจะได้ยังไง
จะต้องจมปากกับเรื่องราวในอดีตเหรอถูกไหม
ค่ะมันต้องไปเศร้าเสียใจอะไรขนาดนั้นนะคะ
คนเราก็ต่าง move on กันได้นะคุณผู้ชม นะ ใช่ ค่ะ